ไปที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาล
ลักษณะของหินเนี่ยคล้ายกับหัวพญานาคนะคะ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเคยเตือนเอาแล้ว
ติดป้ายก็แล้วว่าห้ามไปขูดขีด
ห้ามเอาแป้งไปโรยห้ามไปถูขอ
เลขแต่ก็ยังมีคนฝ่าฝืนล่าสุดเอาอีกแล้ว
มือบอลค่ะขูดขัดขีดหินตรงเนี้ย เออ เหรอ
ที่สุดแล้วพอมันกลายเป็นภาพปรากฏออกมาแบบนี้นะ นี่นี่ไง นี่
เขียนอย่างนี้ อักษรไทยคุณดูออกไหม ทำทำไมเนี่ย
กไก่ขอไข่อะไรเนี่ยหรือเปล่า เหรอเนี่ยค่ะ
ผมก็ไม่รู้ผมก็มองมั่วไปนี่มันเหมือนกอไก่คอควายเหรอ อ๋ออ๋อ
คอ ข้างหลังยอยักษ์ นี่แหละพอเรื่องเนี้ย
ไปถึงหูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
คุณวราวุฒิศิลปะอาชาคุณท็อปนะคะก็เลยออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก
ใช้ยาแรงสั่งปิดถ้ำนาคาตั้งแต่วันที่เก้ากันยายนจนกว่าจะมีมาตรการป้องกันที่ได้ผล
พร้อมกับบอกว่าขออภัยพี่น้องชาวไทยที่ก่อนหน้านี้ขาดมาตรการรองรับ
จนทำให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพยากรธรณีที่สำคัญของประเทศ
ถ้าท่านมาเที่ยวดีไม่ได้ก็โปรดอย่ามาอีกเลย
คุณท็อปบอกแบบนี้นะคะสำหรับถ้ำนาคาหรือว่าถ้ำพญานาคค่ะคุณผู้ชม
ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูลังกาอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะคะ
ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งสำหรับคนที่ชอบธรรมชาติ
ใครที่ชอบนิยมเรื่องของความลี้ลับเรื่องของรูปทรงหินที่มีลักษณะคล้ายหัวพญานาค
เขาก็ไปเที่ยวกันที่นี่เขาก็ไปถ่ายรูปเช็คอินกันที่นี่

แต่ตาก็ไม่ได้เข้าเลย มืออย่าต้องของจะเสีย
แล้วคนอื่นก็กระทบด้วยไม่ได้ไปเที่ยว
เพิ่งเปิดนะนี่ขนาดเพิ่งเปิดนะ ใช่ค่ะ